ขับรถก็ต้องระวังกันด้วยครับไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่พัทธลุงกันหน่อย
ชายคนหนึ่งเป็นทหารครับเป็นทหารยศสิบเอกนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปร่วมงานบวชของงานบวชของเพื่อน
ระหว่างทางก็ขี่รถกลับมาคนเดียวครับเสียหลักแหกโค้งตกลงไปข้างทางค่ะ
ไม่มีคนเห็นสุดท้ายกลายเป็นศพเนี่ยฮะ
กว่าจะมีคนไปเห็นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ตำรวจสภทะเลน้อยพร้อมกับกู้ภัยควนขนุนเข้าไปตรวจสอบนะครับ
เป็นอุบัติเหตุนะฮะก็ไปพบร่างของสิบเอกจงเจริญ
นาคเกลี้ยงอายุ สามสิบห้า ปีเป็นทหารสังกัดกองพันทหารราบที่
กรมทหารราบที่ห้าสตูนครับในพงหญ้าข้างทาง
สภาพร่างนั้นยังคงคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
แต่ว่าแต่งมาค่อนข้างซิ่งเหมือนกัน
สอบประคำญาติทราบว่าช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ย
เอกจงเจริญเนี่ยนะซึ่งอยู่ในระหว่างการลาพักกลับมาเยี่ยมบ้าน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละครับไปร่วมงานบวชของเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกัน
ระหว่างทางเนี่ยนะฮะรถจักรยานยนต์คาดว่า
ระหว่างที่เขาขี่มาคนเดียวเนี่ยอาจจะเสียหลักหลุดโค้งไปครับ
แล้วก็ไปชนกับต้นไม้ข้างทางจนทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนั้นไม่มีคนเห็นสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็ไปเห็นว่ากลายเป็นศพไปแล้ว
นะครับอีกรายหนึ่งไปดูที่ปฐุมธานีครับ
นี่มีภาพมาเล็กน้อยนี่นะฮะเป็นกล้องหน้ารถของคันที่เขาขับตามหลังรถเก่งคันนี้มาครับ
ถนนปฐุมธานีบางประหันครับอยู่ที่ปฐุมธานีที่อำเภอสามโคกนะฮะ
พอไปถึงบริเวณทางเข้าโรงพยาบาลสามโคกนะฮะรถเก่งคันหน้าในวงกลมสีแดงนะครับ
เร่งเครื่องแซงขวาขึ้นไปแล้วสุดท้ายไปพุ่งชนอะไรล่ะคนข้ามถนน กระเด็นเลยเนี่ยฮะในวงกลมแดงอืม
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นายยอดชายสิริจันโทอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนข้ามถนนเนี่ยเสียชีวิตคาที่
โอ้โหสภาพนี่นะ ข้อเท้าขาดกระเด็นเลยอะ ข้อเท้าขาดคือห่างออกไปจากจุดนี้สองร้อยเมตรเลย
ยมทองอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ เขาเพิ่งจะซื้อรถ
เก๋งคันนี้มาจากจังหวัดพระนครศรีอายุทยาเพียงหนึ่งชั่วโมง

ซื้อมาจ่ายเงินสดไปเก้าหมื่นสามพันบาท
จ่ายเงินไปปุ๊บขับรถกลับมากลับกรุงเทพ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ขับขับไป
เห็นแล้วมีคนวิ่งตัดหน้าแต่มันเบรกไม่ทันครับ
ชนเลย อืม นะฮะรถใหม่เอี่ยมแล้วก็ชนเลยมีคนตายเลย
ตำรวจสพสามโคกคุมตัวคนขับรถไปสอบสวนที่โรงพักแล้วก็
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รถเพิ่งได้มาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ